กลับมาช่วงสุดท้ายของขีดเส้นใต้ประชามติ
ยังอยู่ที่คำถามเดิม

รัฐมนูลสองร้อยกว่ามาตรา

แต่ว่าถ้าท่านบอกว่าไม่รับ
ท่านต้องแสดงเหตุผลให้ชัดเจน

และคำถามพ่วง ครับ

ความจริงมีเหตุผลได้หลาย

ถ้ารับร่างรัฐธรรมนูญนี้แล้วเนี่ย

เพราะ และอันนี้ก็เป็นเรื่องที่

ที่ว่าที่ท่านสมชัยบอกว่าไม่ควร

มันก็สุดแล้วแต่แต่แต่ละคนนะครับ
ทีนี้ที่ว่าไม่ไม่ไม่ตรงก็คือว่า

ถ้า รัฐธรรมนูญนี้ผ่าน
อยู่ยาวและมีอำนาจไปอีกนาน

ระหว่างที่หลังจากผ่านแล้วไป
จนถึงเลือกตั้งและ

คสชยังมีอำนาจทุกอย่าง

คำสั่งต่างยังมีอยู่อย่างเดิม

รัฐธรรมนูญขัด ต่อข้อตกลงระหว่างประเทศ ฮะฮะ
แต่ลำนูนนี้ไปเขียนรับรองไว้อีก

ถึงแม้จะขัดหลักประชาธิปไตย

และออกคำสั่งใหม่ๆได้อีก

ก็จะมีผลเป็นการแก้กฎหมายไปเลย

ที่มาออกคำสั่งอะไรและเหนือกฎหมาย

แต่ว่าลำนูนนี้เกิดมาบรรยัติแบบนี้
ผมจึงเห็นว่าไม่ดีไม่ถูกต้อง
แต่ว่าที่ว่าคอสชจะมีอำนาจ
หรือเชื่อมโยงนะอำนาจที่จะ กำหนดความเป็นไปของประเทศต่อไป

เมื่อรวมทั้งทั้งตัวร่างและคำถามพ่วงแล้ว
เราจะพบว่าการเลือกตั้งจะไม่มีความหมาย
เลือกตั้งมาแล้วพรรคการเมืองอาจจะได้เสียงมาก
มายังไงก็ตามแต่มีสวสองร้อยห้าสิบคน
ซึ่งส่วนใหญ่ก็พูดได้ว่ามาจากคสชนั่นแหละนะครับ
จะมาร่วมเลือกนายก
เพราะฉะนั้นโอกาสที่รัฐบาลใหม่จะเป็นรัฐบาลที่
จะต้องเข้ากันได้
หรือเป็นคนของคนที่ได้รับการสนับสนุนจากสว
ซึ่งเชื่อมโยงกับคสช ทีนี้ อืมอืม
ก็เท่ากับรัฐบาลใหม่เนี่ยจะไม่ตอบสนองความต้องการของประชาชนแล้ว
เพราะว่าเขาต้องพึ่งสวสองร้อยห้าสิบคนเป็นหลัก
แล้วค่อยไปหาพรรคการเมืองอื่นๆมารวม
จนอาจจะได้เสียงข้างมากในสภาผู้แทนก็ได้นะครับ

เราจะพบว่ามีแผนปฏิรูป ยี่สิบ ปี
สวนี้ เลือกนายกได้สองครั้ง
เขาก็เลือกรัฐบาลได้สองครั้งก็แปดปี

มีกฎหมายยุทธศาสตร์ซึ่งเป็นกฎเป็นกฎหมาย
สิ่งเหล่านี้เนี่ยรวมทั้งคำสั่งต่างๆของคอสช.
และกฎหมายหรือการปฏิรูปต่างๆ
ที่จะทำก่อนการเลือกตั้งหรือก่อนมีรัฐบาล
จะมีสถานะเป็นกฎหมาย
กฎหมายเหล่านี้ เกือบทั้งหมดจะถือว่าเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับการปฏิรูป
ก็คือว่าเมื่อถือว่าเป็นกฎหมายปฏิรูป
จะต้องพิจารณาร่วมกันกับสวอีก
ในชั้นกรรมาธิการจะปรากฏว่า แบ่งคนละครึ่ง
ซึ่งหมายความว่าถ้าสวได้คนสนับสนุนไม่กี่คนเท่านั้นเนี่ย

หมายความว่าการปกครองหลังจากรัฐธรรมนูญบังคับใช้แล้ว
มีรัฐบาลแล้วจะเป็นการปกครอง
มีโดยรัฐบาลและรัฐสภา อืม
ที่ถูกกำหนดโดยสว.

หลักการเจตนารมณ์ของการเลือกตั้ง

เพราะว่าคนอีกคนบางส่วนเขาก็คิดอย่างนี้
เขาเชื่อที่คุณกล้านรงค์กับคุณตวงออกมาอธิบาย
ว่าที่ต้องการให้สวมีอำนาจเพราะต้องการขับเคลื่อนการปฏิรูป
ถ้าสวตัดออกไปเลยปั๊บนักการเมืองมาเพียวๆมีอำนาจแท้ๆไม่รู้จะเป็นยังไง
ฉะนั้นเอาสวมาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
แล้วไปวางยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปี

คือการปฏิรูปที่พวกเขาว่าเนี่ยมันเป็นการปฏิรูปที่คิดกันเองโดยคนไม่กี่คน
โดยกฎหมายยุทธศาสตร์ก็โดยสนช.
แผนปฏิรูปก็โดยคสชรัฐบาลแล้วก็องค์กรที่เกี่ยวข้อง
การปฏิรูปยังมีอีกหลายเรื่องนะครับ
ที่ทำหลังจากรัฐธรรมนูญใช้บังคับแล้ว
เขา บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญว่าต้องปฏิรูปเช่นเรื่องตำรวจเรื่องศึกษา
แต่ว่าคสชอาจจะออกคำสั่งอะไรมาอีก และมีผลเป็นกฎหมาย
คล้ายๆกับที่ทำกับกระทรวงศึกษาหรือกับอีกหลายๆแห่งเนี่ยนะครับ ครับ

ทีนี้ในแผนปฏิรูปและสิ่งที่ปฏิรูปไว้

มันไม่ได้ไม่ได้ฟังความเห็นคนส่วนใหญ่
มันก็กลายเป็นจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่การปฏิรูป
มันไม่ทำให้บ้านเมืองดีขึ้นก้าวหน้าขึ้น
เอาละแต่คุณก็ทำกันไปแบบนี้
ตามหลักแล้วเมื่อเป็นระบอบประชาธิปไตย
มีการเลือกตั้งมีรัฐสภาก็ต้องให้ประชาชนเขาสามารถแก้ได้
ปฏิรูปอย่างไรก็ต้องให้ประชาชนเป็นคนกำหนด
ไม่ใช่ให้คณะบุคคลนี้กำหนดแล้วก็จะขอจองเอาไว้
ขอเป็นคนกำหนดต่อไปเรื่อยๆใครอย่ามายุ่งกับข้าใครอย่ามาแตะ
ถ้าอย่างนี้ก็ยิ่งแสดงให้เห็นว่า
ที่จะให้เลือกตั้งกันที่เลือกตั้ง ความหมายคืออะไรฮะฮะฮะฮะ
ประชาชนจะมากำหนดใครเป็นรัฐบาล
ประชาชนไปเลือกผู้แทนมาเพื่อให้ออกกฎหมาย ครับ
ปฏิรูปไม่ปฏิรูปมันก็อยู่ที่กฎหมายใช่เป็นส่วนใหญ่ ใช่ไหม ถูกต้อง

สองอย่าง นี้มันประชาชนกำหนดไม่ได้ เลย โทษฮะ
เนื่องจากว่าฝ่ายที่มาเนี่ย ไม่ได้มีใครบอกว่าจะรับรัฐธรรมนูญ
ผมก็ต้องถามแทน ฝ่ายที่เขาต้องการจะรับ

ถ้าบอกว่านักการเมืองไปปฏิรูปกันได้
ทำไมที่ผ่านมาไม่มีใครคิดปฏิรูป
จนกระทั่งคอสชต้องมาคิดปฏิรูป
เลือกนายกได้สองสมัย
เข้ามาเป็นตัวแปลในการเลือกนายก
เข้ามาเป็นตัวแปรในการออกกฎหมายต่าง

มันไม่จริงที่บอกว่าที่ผ่านมาไม่มีการปฏิรูป อืม
หลายๆเรื่องก็เกิดการเปลี่ยนแปลงมามากมายในประเทศไทยฮะ
เพียงแต่ว่าปัญหาสะสมมา
ปัญหาสะสมมาต้องการการปฏิรูปอีกไหมต้องการ อืม
อีกเหตุผลสำคัญอย่างหนึ่งที่ต้องการปฏิรูปต่อไป ไปก็คือว่า
บ้านเมืองมันเปลี่ยนเร็วเร็วเร็ว
โลกนี่เปลี่ยน แปลงเร็ว ฮะ

แต่ปัญหาคือสิ่งที่เขาบอกว่าเมื่อไม่มีปฏิรูปเพราะฉะนั้นคณะ ของเขาเนี่ยนะ
แม่น้ำห้าสายนี่แหละแล้วก็จะเป็นสวข้างหน้าด้วยเนี่ย
จะต้องทำจึงจะเป็นการปฏิรูป
มันไม่มีหลักประกัน ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะรองรับว่าคนพวกนี้จะปฏิรูป
หมายถึงทำให้บ้านเมืองเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นระบบ ไปในทางที่ดี และตรงกับความต้องการประชาชนครับ ครับ

เอานะครับนี่คือเหตุผลหลักๆของการแสดงว่าไม่รับรัฐธรรมนูญฉบับนี้
คุณธนา ถามนิดก่อน ตอนนี้ประชาธิปัตย์ตกลง ชัดหรือยังว่าไปทางไหน
ชัดเจนก็คือไม่รับคำถามพ่วง

แต่ไม่เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนื่อง

อธิบายคำว่าไม่เห็นด้วยก็เพราะว่าขบวนการของการทำประชามติเนี่ยจนถึงวันลงประชามติมันยังมีเวลา
เรายังเรียกร้องให้คสชและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
พยายามทำขบวนการประชามติให้เสรีเป็นธรรม
และในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเป็นไปได้
เราพยายามเสนอว่าส่วนไหนไม่ดี
ผู้มีอำนาจเนี่ยใช้มาตราสี่สิบสี่อะไรก็ได้
รับฟังความคิดเห็นแล้วถ้าเห็นว่ามันไม่ดีจริงเอาไปแก้

ในประเด็นนี้เราเห็นว่ารัฐมนูลฉบับนี้เนี่ยมีส่วนเสียมากกว่าส่วนดี

หนึ่งสิทธิตามรัฐธรรมนูญเนี่ยที่เมื่อสักครู่นี้คุณท่าน สุนีพูดเนคุณสุนี พูดอ่า

การวัฒนาการของรัฐธรรมนูญทุกฉบับที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สี่สิบ ห้าสิบ เนี่ย

แล้วก็เรากลัวว่าในอนาคตจะเกิดปัญหา
ยกตัวอย่างเรื่องของสิทธิในเรื่องสิ่งแวดล้อม

ไปตัดองค์การอิสระไปหมดเลย
ซึ่งต่อไปเนี่ยมันจะไม่มีคนที่จะรวบรวมข้อมูล

แล้วจะเป็นคนกลาง ที่จะลดปัญหาความขัดแย้งครับ
มันกลายเป็นว่าต่อไปนี้รัฐจะเข้าไปทำแล้วใช้อำนาจ

ซึ่งเราเป็นห่วงว่าจะเกิดความขัดแย้ง

มีส่วนดีหลายอย่างอย่างที่คุณสุภาพพูดก็คือ

แต่ผมกลับมองว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย
ไม่ได้มองจุดประสงค์หลักว่าที่เกิดมา
ที่เกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นมาเนี่ย
มันเกิดจากคนดีๆนี่แหละครับ

ไม่เคารพไม่ฟังเสียงประชาชน

ทำไมไม่สร้างระบบตรวจสอบให้เข้มแข็ง

อาจารย์สุนีบอกว่าต้องให้ประชาชนเข้มแข็งขึ้น

ประชาชนเนี่ยเขาจะเป็นตัวตรวจสอบที่ดี

ต้องสร้างระบบตรวจสอบถ่วงดุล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

เบนขบวนการทำให้ได้คนที่ไม่ได้รับการยอมรับจากการเลือกตั้งมา มาตั้งรัฐบาลเนี่ยอัน นี้จะเป็นจุดเปราะบางที่จะก่อให้เกิดประเด็นทางการเมืองในอนาคตอย่างแน่นอน นะครับอีกประเด็นสุดท้ายฮะ ประเด็น ครับ อืม ครับ เอาเอาครับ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

ประชาชนในประเทศไม่พร้อมที่จะมีอำนาจ
อืมอืม นะฮะเพราะฉะนั้นประชาธิปไตยแบบสากลเนี่ยมันใช้ไม่ได้
เพราะว่าประชาชนเนี่ยไม่พร้อม
และน้องพร้อมกันนั้นนักการเมืองก็เลว

เพราะฉะนั้นเรียนถือว่าเนี่ยโจทย์นี้คือการเขียนรัฐธรรมนูญ
ฉบับนี้โจทย์นี้ผิด
อันนี้หมายความว่าในส่วนของเรานะ ก็คือว่าโจทย์ของเราเป็นแบบนี้

ดังนั้นปัญหาต่างๆมันซึมซ่านตั้งแต่ต้นๆไปจนจบ

ที่มาของสิ่งที่หลายคนบอกว่า
สิทธิเสรีภาพมีมีเรื่องแล้วก็ส่วนต่างๆมีเรื่องเนี่ย

เขาคิดว่าเขาต้องแก้โจทย์นี้
มันจึงซึมซ่านทั้งหมดนะคะ

เนื้อหาในรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย
เวลาที่ดิฉันขอให้ประชาชนเนี่ยใช้ความคิดตรวจสอบ

อำนาจนะคะของ ประชาชน
ถ้าเราเราอยู่ในจุดที่คิดว่าประชาชนพร้อม
ประชาชนสามารถที่จะ
เป็นผู้กำหนดชะตากรรมของประเทศ

และอำนาจจริงๆเป็นของใคร ครับ

มันไม่ได้อยู่ที่ประชาชน
มีอำนาจอย่างอื่น
ที่ไม่ได้ยึดโยงประชาชน

เช่นดูมาตราห้า นะคะ

แม้กระทั่งโครงสร้าง
ที่มาของอำนาจนิติบัญญัติ

ที่มาสสบัตรใบเดียวอะไรนี่

ซึ่งมันไม่ใช่เจตนารมณ์ประชาชน
สวก็เป็นส่วนสำคัญของ นิติบัญญัติครับ
และสวเป็นที่มาองค์กร

องค์ เอ่อ องค์ประกอบเหล่านี้มันเหนือกว่าประชาชน
นะคะเพราะฉะนั้นอำนาจเหล่านี้เนี่ยเป็นตัวพิสูจน์ว่า
รัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ใช่รัฐธรรมนูญในระบอบประชาธิปไตย
ยังไม่ต้องพูดสิทธิเสรีภาพ
ยังไม่ต้องพูดสิทธิประโยชน์ นะฮะ อืม
เพราะว่าถ้าคุณเป็นถ้าคุณร่างรัฐธรรมนูญในระบอบประชาธิปไตย
สิทธิเสรีภาพเสมอภาคเนี่ยมันต้องมา
วิญญาณมันต้องอยู่ อยู่ในนี้แต่ว่า อันนี้เนี่ย ครับ อืม
ไม่มีเพราะฉะนั้นสรุป

ปัญหาตัวรัฐธรรมนูญเนื้อหาเนี่ย
ก็เขียนเพื่อตอบโจทย์ที่ผิด ครับ
พอเขียนตอบโจทย์ที่ผิดเนี่ยมันสร้างปัญหา
เพราะว่ามันไม่ใช่โจทย์ตัวจริง ของรัฐธรรมนูญ ครับ
แล้วนะคะ ตัวบทเฉพาะกาล
เป็นการแสดงการสืบทอดอำนาจอย่างแท้จริง ครับ
สำหรับยุทธศาสตร์ปฏิรูปที่ฉันถือว่า
ได้มีการพูดแล้วนะคะดิฉันก็จะไม่พูดเพราะว่า
ตรงนั้นเนี่ยไม่ใช่แก้ปัญหาอดีต

แต่มันหมายถึงจะมีอำนาจในอนาคตด้วย
นะฮะเพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย
มีความถอยหลังและล้าหลัง
แล้วก็มีลักษณะทั้งอนุรักษ์นิยมและอำนาจนิยมครับ
ครับ เพราะนั้นเราก็คิดว่า
ถ้า รัฐธรรมนูญนี้อำนาจไม่ได้เป็นของประชาชนที่แท้จริง
จุดยืนของผู้รักประชาธิปไตย

เสียดายที่ว่าเราพยายามเชิญกปปสมาครับ

แต่ท่านผู้ชมคงทราบแล้วว่ากปปสนั้น
คุณสุเทพเทือกสุบรรณประกาศชัดเจนว่า
รับรัฐมนูลฉบับนี้

ให้ประชาชนรับทราบมากมายครับ
เพียงแต่ว่า ไม่ได้มาร่วมเวทีเท่านี้

อาจารย์โคธมมีอะไร สั้นๆครับเชิญครับ ขอ ประโยคนิดเดียวนะครับ
คือว่าผมอยากจะอ้างอิง

ที่บอกว่าหนึ่งการออกเสียงประชามติถือเป็นหน้าที่
ครับ สอง การออกเสียงนั้นให้กระทำโดยอิสระ
ปราศจากการครอบงำใดๆ ครั
และ สาม ให้คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญ
ที่เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญที่ร่างมาเนี่ยนะครับ ครับ

ฝากให้ประชาชนช่วยคิดต่อครับ ครับ
เรามีผู้ชมสองสามท่านที่อยากจะตั้งคำถาม

ขอสั้นๆครับเชิญเลยครับ อะ ครับสวัสดี ครับ

ก็สั้นๆนะฮะคือพวกผมนะครับ
นะครับที่ตลาดเคหะบางพลี
แล้วผลที่เกิดขึ้นก็คือถูกจับกุมนะฮะ
ซึ่งเอกสารนะครับที่ถูกนำมาใช้
ในการเป็นหลักฐานของการจับกุมพวกเรานะ
คือเอกสารที่เราดาวน์โหลดจาก กกต.
หลังจากที่ผมพวกผมอยู่ในเรือนจำนะฮะ
ผมก็ได้เขียนหนังสือนะฮะถึงอาจารย์สมชัย
ไม่ไม่แน่ใจว่าอาจารย์สมชัยได้อ่านหรือเปล่านะครับ
ว่าอยากให้อาจารย์สมชัยนะครับออกมาพูดนะฮะมาอธิบายว่าทำไมมันอะไรมันเกิดขึ้นกับพวกเรา
ทำไม การที่พวกเราออกไปรณรงค์นะฮะซึ่งส่วนหนึ่งนะฮะก็เป็นการรับรองคำพูดที่อาจารย์สมชัยได้พูดว่า
ที่ผ่านมาเรารณรงค์ได้ใช่ไหมฮะ
แต่พอเราไปรณรงค์ปุ๊บนะฮะเราถูกอุ้มเลยฮะอุ้มขึ้นรถกระบะนะครับ
แล้วก็ก่อนที่จะนำตัวไปที่ขึ้นศาลทหารแล้วก็ไปฝากขังที่เรือนจำนะฮะ
เพราะฉะนั้นก็คือประเด็นของผมก็คือว่า ทั้งที่กกตก็ย้ำมาตลอดนะฮะว่าการรณรงค์มันทำได้
แต่เมื่อมันอยู่ในสภาวะที่มันมีการละเมิดตรงนี้อะฮะ
ทำไมกกตถึงไม่ออกมาพูดหรือเน้นย้ำเรื่องนี้ให้มากขึ้น
เพราะส่วนหนึ่งเนี่ย การกระทำของเจ้าหน้าที่ที่เกิดขึ้นนะครับ ทั้งที่บางพลี ที่บ้านโป่งนะ
คือเขาไม่เข้าใจนะฮะว่ากฎหมายเนี่ยประชามติมันเขียนไว้ว่ายังไง
อันนี้คือเจ้าหน้าที่ตำรวจที่บ้านโป่งได้พูดนะฮะ
ข้อที่สองนะฮะคือผมเนี่ยยังอายุยังน้อย ผมอาจจะยังอายุน้อยในที่สุดในห้องส่งนี้นะฮะ
แต่ว่าบ้านผมเคยไปซื้อรถที่มอเตอร์โชว์นะฮะ
เซลแมนนะฮะเขาไม่ได้มาบอกว่าต้องซื้อต้องซื้อต้องซื้อ
เขาพูดถึงแต่ข้อดีของรถนะฮะ แล้วบ้านผมก็ตัดสินใจซื้อ
การพูดว่า ข้อดีอย่างนี้ข้อเสียอย่างนี้ มันคือการชี้นำอยู่แล้ว
ผมว่าการมาบอกว่า เอ่อ ให้พูดคำว่ารับหรือไม่รับเนี่ย
ไม่ใช่ประเด็น แต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือ
ณวันนี้ครับทางเอ่อกรทมีเอกสารถูกไหมฮะ
แล้วเมื่อกี้ในในในภาพข่าวนะฮะก็มีครูคอใช่ไหม
แจกเอกสารแล้วผมก็ได้เห็นเอกสารของกลท ซึ่งเอกสารเหล่านี้มันคือเอกสารที่เขียนในลักษณะที่ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มันดีอย่างไร
ครับ ในแง่นี้เองมันก็เกิดความไม่เป็นธรรมต่อการรณรงค์ของของอีกฝ่ายหนึ่ง
เพราะว่าคำถามง่ายๆเลยก็คือเอกสารของฝ่ายโหวตโนมันอยู่ตรงไหน
ผมคิดว่าเราเราเราเราคงมาดูที่เนื้อหานะฮะไอ้เรื่องพูดคำว่ารับหรือไม่รับเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่สำคัญข
เอาละครับเดี๋ยวเดี๋ยว ครับ เชิญครับ แล้วก็สุดท้ายนะ ฮะอัน นี้สุดท้ายนะฮะที่ผมผมขอถามอาจารย์สมชัยฮะ
ในฐานะที่อาจารย์เองก็เป็นอาจารย์ธรรมศาสตร์ด้วย แล้วก็เป็นกกตนะฮะ
อาจารย์สมชัยรู้สึกไหมว่าการรณรงค์ประชามติคราวนี้ฮะมันเกิดขึ้นอย่างถูกต้องเป็นธรรมแล้วหรือเปล่า
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้อาจารย์สมชัยตอบนะฮะเชิญเชิญครับ ค่ะ
ดิฉันชื่อเรืองระวีนะคะ ดิฉันค่อนข้างจะ เห็นด้วยกับหลาย ๆ ท่านที่พูดบนเวที
แต่สิ่งที่ท่านไม่ได้พูดก็คือว่าถ้าคะแนนของการทำประชามติคราวนี้
มันออกมาต่ำมาก หมายถึงคนไปร่วมรนเอ่อร่วมลงลงเอ่อคะแนน ครับ
น้อยมาก และคะแนนที่ผ่านกับไม่ผ่านเนี่ยมีความก้ำกึ่งกันเล็กน้อย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะบอกได้ยังไงคะว่ารัฐธรรมนูญฉบับนั้นเป็นของเรา
เราจะเกิดความภาคภูมิเกียรติภูมิได้ยังไง เพราะรัฐธรรมนูญฉบับนั้นได้กลายเป็นของท่านไปเสียแล้วครับ
ครับนะคะ มันกลายเป็นพิธีกรรมประชามติไปเสียแล้ว ดิฉันอยากจะขอความกรุณาท่านผู้มีอำนาจในบ้านเมืองนี้นะคะ
ได้ให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของประชาชนเป็นหนึ่ง
ในความสร้างความชอบธรรม เกียรติภูมิรัฐรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ครับ ครั
ทำให้มันเป็นมหกรรม แตะเบรกได้ค่ะ ท่านแตะเบรกมา สอง ปีแล้ว
ท่านแตะอีกหน่อยได้ไหมคะว่าการจะใช้เงิน สี่พัน ล้าน ซึ่งเป็นภาษีของดิฉันเนี่ย
แต่ว่าขอให้มีพิธีเอ่อหยุดพิธีกรรม ขอให้เป็นมหกรรมนะคะ ครับ
เริ่มต้นใหม่ยังไม่สาย และเมื่อนั้นรัฐธรรมนูญจะเป็นของเราค่ะ ได้ครับ

ผมขอคำถามสุดท้ายนะครับก็อยากจะถามว่า
ถ้าประชาประชามติผ่าน แล้วจะรับรองได้ยังไงว่า
ผมว่าอยู่บนเวทีเนี่ยคนที่ควรจะต้องตอบตรง
ท่านอาจารย์สมชัย ตอบคำถามคุณโรม ครับผม
ย้อนคำถามท่านเรืองระวีก่อนนะฮะ ก็ ฮะ
คือจะทำไงให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยเป็นที่ยอมรับ
เบื้องต้นก็คือว่าจะต้องออกมาใช้สิทธิ์ให้มากที่สุด
เพราะว่าถ้าหากว่าท่านไม่ออกมาใช้สิทธิ์

ข้างมากของคนมาใช้สิทธิ์เนี่ยเขาไปทางไหน

คนในสังคมเนี่ยก็จะบอกว่าตัวเองไม่ได้ออกมา

แล้วท่านจะบอกว่ารับหรือไม่รับ

นะฮะขอให้ กลายเป็น อาจารย์ยังตั้งเป้าไว้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นบนเหมือนเดิมไหม

โพลเนี่ยหกสิบเปอร์เซ็นต์ยังไม่ตัดสินใจ

เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่ว่า

ฝ่ายที่ชนะนะครับเป็นเพียงเสียงข้างน้อยเนี่ย

ตอนนี้ประเด็นต่อประเด็นของน้องโรมนะครับว่า
ประเด็นของการรณรงค์ต่างๆเหล่านี้เนี่ย

มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ
ผมคิดว่าสิ่งสำคัญนะฮะ

จะต้องรักษากรอบกติกาที่ได้วางไว้
กกตเองเป็นผู้รักษากฎหมาย
ดังนั้นเราชี้นะครับว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ นะครับ

เอาเอกสารของกกตแต่เพียงอย่างเดียวเนี่ย เอ่อไปแจก
อันนี้ก็เป็นข้อมูลเพียงด้านเดียวนะ
เพราะผมเชื่อว่าท่านมีเอกสารรายชิ้น
ที่เข้าไปในการแจกจ่ายด้วยนะครับ
แล้วก็เอกสารชิ้นใดก็แล้วแต่เนี่ย

ขณะนี้เนี่ยประเด็นที่ผมเอง
กับทางอนุกรรมการของกรทเห็นตรงกันก็คือ
เล่มความเห็นแย้งแจกได้ นะครับเล่มนั้นนะแจกได้
แต่เล่มซึ่งเป็นประกาศที่เขียนว่าเจ็ดเหตุผล
เป็นโปสเตอร์นะครับ เจ็ดเหตุผลที่ไม่รับร่างรัฐธรรมนูญเนี้ย ครับ

ดังนั้นเนี่ยอะไรก็ตามซึ่งอยู่ภายใต้กรอบกติกา

ไม่ใช่ประเด็นว่า พอฉบับไหน แจกได้แล้วถูกจับ
ก็อ้างว่ากกตสมชัย บอกว่าแจกได้ อืม
แต่พอฉบับไหนที่อาจารย์สมชัยพูดคนเดียว

ก็มาย้อนถามว่า เอ้ย ยังไม่เป็นมติของกกตเลยนะครับ

ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าขณะนี้เนี่ย
กกตพยายามเล่นบทในการที่จะให้ทุกอย่างอยู่ในกรอบกติกา
แล้วใช้วิธีการส่งสัญญาณเตือนเท่านั้น

ไม่ได้นำไปสู่การที่จะไปดำเนินการอย่างจริงจังในเชิงกฎหมายนะครับ
แต่ขอให้มีลักษณะการที่ช่วยกันสักนิดนึง

การรณรงค์ต่างๆทำได้ครับ

แล้วก็ถ้าหากว่าเราแจกบนพื้นฐานของ
การที่ต้องการจะเผยแพร่ข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงเนี่ย

แต่อย่าให้กระบวนการในการแจกดังกล่าวเนี่ย
เป็นการดำเนินการไปเพื่อการสร้างข่าว

ท่านจะแจกทีท่านก็ไปเที่ยวบอกสื่อมวลชน

เดี๋ยวหน้าห้องส่งนี้ก็ไปแจกก็ไม่มีใครว่านะครับ

บนพื้นฐานก็คือว่าเราต้องการทำให้ทุกอย่างเนี้ย
อยู่ภายใต้กรอบกติกาที่เหมาะสมครับ ครับ
สุดท้ายคำถามผมอาจารย์ครับ
ผมเชื่อในทัศนคติของอาจารย์ในเรื่องการให้เสรีภาพ
ในฐานะผู้รักษากฎหมาย พรบประชามติ
อาจารย์จะมีทางที่จะ เจรจาพูดคุยกับคนที่รักษากฎหมายฉบับอื่น
ไม่ว่าพรบความมั่นคง คำสั่งคอสช.
พรบคอมพิวเตอร์ อะไรที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
เรียนให้ท่านเหล่านั้นทราบว่าบรรยากาศที่เหลือจากนี้ไปมันควรจะดีกว่านี้
สถานะของอาจารย์พอจะเป็นตัวกลางประสานเรื่องนี้ได้ไหมครับ
ผมคิดว่ายากนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราทำนั้น
เราทำภายใต้อำนาจของเราที่เรามีอยู่
แต่ผมสามารถช่วยทำให้บรรยากาศต่างๆ ดีขึ้นได้
เช่นอะไรไม่ผิด ผมก็บอกว่าไม่ผิด
แล้วก็เป็นสิ่งที่ต้องส่งเสริมให้ทำได้ นี่คือบทบาทหน้าที่ที่ทำได้
คือปัญหามันตรงที่อาจารย์บอกไม่ผิดแต่เขาไปทำแล้วเขาเจอกฎหมายอื่น คณะอื่น หรือการ
คือตรงนี้เนี่ยก็คือต้องอาศัยสิทธิ์ของเราเองในฐานะที่เป็นประชาชน
ถ้าหากว่าเรามั่นใจว่าเราไม่ผิด แล้วถูกรังแกจากเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ก็ใช้สิทธิ์ในการดำเนินคดีฟ้องร้องกลับได้ ครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งซึ่งผมพยายามส่งเสริมก็คือว่า
การที่จะให้สื่อมวลชนต่างๆเนี่ยมีโอกาสในการที่จะจัดรายการ
ที่เชิญเอาคนที่มีความเห็นเหมือนและต่างมาออกเนี่ย

จากนี้ไปเนี่ยจะมีรายการทางสถานีโทรทัศน์ ช่องหนึ่งนะครับขอ อนุญาตไม่ประชาสัมพันธ์นะครับครับ
แต่จะมีการรายการทั้งหมด สิบ ครั้งนะครั้งละ ห้าสิบ นาที
เชิญสองฝ่ายฝ่ายละสองคน
มาพูดคุยในประเด็นเนื้อหาสาระของรัฐธรรมนูญอย่างเท่าเทียมกัน
ก็เป็นความพยายามส่วนตัวในการที่จะจัดรายการทำนองแบบนี้นะครับ

อย่างวันนี้วันนี้ที่เขาออกความเห็นไม่เห็นด้วย

อาจารย์นั่งอยู่ตรงนี้ไม่มีปัญหาใช่ไหมครับ
ครับคือ ก็บอกว่าเผอิญต้องใช้แก้ตัวทัน
ท่านสุภาพบอกว่าเราพยายามเชิญสองฝ่ายอย่างเท่าเทียมกันแล้ว

ดังนั้นก็เลยกลายเป็นว่าเท่าที่นับดูเนี่ย หกท่านเนี่ยบอกว่าไม่รับ
นะฮะก็เป็นเรื่องของการที่ว่าบังเอิญที่เกิดขึ้นว่าเชิญหลายฝ่ายแล้วไม่มาเอง
ส่วนผมเองท่านสุภาพจะบีบบังคับยังไงผมก็ตอบไม่ได้ว่ารับหรือไม่รับ

แต่ว่ารายการทำนองนี้จัดได้ครับ ยืนยันครับ จัดได้นะครับ

และท่านผู้ชมครับนี่คือสองชั่วโมงของขีดเส้นใต้ประชามติครับ
ย้ำกับท่านผู้ชมอีกทีนึงว่า
รายการวันนี้ประสงค์จะเชิญคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
คนที่จะรับหรือไม่รับรัฐธรรมนูญฉบับนี้มา
แต่ว่ามีปัญหาว่า คนที่ เห็นด้วย และแสดงเจตจำนงว่าจะรับรัฐธรรมนูญ
ไม่ได้มาร่วมรายการในวันนี้ครับ

ฉะนั้น คนที่ แสดงความเห็นกับทางซ้ายมือนี่ส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นด้วย

เราจะเอาความเห็น ความคิดความเห็นเหตุผลของคนที่ไม่รับร่างรัฐธรรมนูญ

แล้วเราจะไปถาม คนที่เห็นด้วยกับรัฐมนูล
หรือคนที่มีส่วนร่างรัฐมนูล
หรือมีคน ส่วนในการตั้งคำถามพ่วง
จะไปขอความเห็นเข้ามาว่าเมื่อฝ่ายที่ไม่เห็นด้วย เขาเห็นอย่างนี้
ท่านจะมีข้อชี้แจงในการลบล้างความเห็นนี้ยังไง

ไทยรัฐทีวีจะทำหน้าที่ตรงนี้
ตั้งแต่คืนวันจันทร์วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
เราจะหยิบเอาความเห็นต่างจากคนที่ไม่เห็นด้วย
ไปถามคนที่เขาเห็นด้วยมาหักล้างกัน
แล้วหลังจากนั้นก็เป็นหน้าที่ของท่านผู้ชมว่า
ท่านฟังทั้งสองฝ่ายแล้ว
ท่านเชื่อในความคิดในเหตุผลของฝ่ายไหนมากกว่า
ไทยรัฐทีวีก็จะทำหน้าที่นี้
ใน ทุกคืนหลังจากนี้ไปในช่วงข่าว ภาคค่ำครับ
และนี่คือรายการขีดเส้นใต้ประชามติของคืนนี้
ขอบคุณวิทยากรทั้ง เจ็ดท่านบนเวทีนี้
ขอบคุณผู้ที่มาร่วมตั้งคำถาม
และขอบคุณท่านผู้ชมที่ได้ติดตามรายการในคืนนี้
วันนี้เวลาหมดแล้วขอลาไปก่อนนะครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป